เอาไปเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมดูรถตู้คันนี้นะ
รถตู้เป็นของหน่วยงานราชการ
พี่น้ำแข็งคุณผู้ชมช่วยดูว่าเวลามันสายไปแบบนี้
สันนิษฐานว่าเกิดจากอะไร
คนขับเมา หรือง่วงหลับในหรือเป็นที่สภาพรถ อา
ล่วงอย่างนี้แล้วล่วงล่วงล่วงล่วงล่วงล่วงล่วงล่วง เมาไหม ไม่เมาก็หลับไหนเออล่วงล่วงล่วง
โอ้เอาละเว้ย จะรอด
ไม่มีเอ้ยรถมารถมารถมารถมา
เห็นจังหวะสายไหม

ถึงกล้องที่ถ่ายอยู่สาย นะ เออรถคันข้างหน้า ไม่ได้ นับกล้องสั่นนะ
เนี่ย เบี่ยงออกจู่เบี่ยงออกขวา ค่ะ

ผมอะแอบหวั่นใจว่าคนขับเมาหรือเปล่า คนที่ถ่ายเนี่ยคุณ
ที่อยู่ในรถคันของกล้องที่อยู่ในรถเนี่ยนะแล้วถ่ายไปคือ
ท่านกำนันศรีสมพรสุดาบุตรแล้วก็เอาคลิปนี้มาเผยแพร่
รถตู้คันนี้ที่เบลอไว้คือเบลอทะเบียน
แล้วก็มีชื่อหน่วยงานราชการหนึ่งติดอยู่ด้วย
ขับสายมาหน้าหวัดเสียวครับเกือบจะเกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง
แล้วเห็นว่าคุณศรีสมพรกำนันตำบลบ้านไซที่ถ่ายไว้เนี่ย
บอกว่าเห็นอยู่แบบนี้สิบกิโลเมตรนะสุดท้ายรถตู้ก็ไปจอดเข้าข้างทาง
ไม่แน่ใจว่าคนขับเมาหรือว่าหลับในเหตุเกิดวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ยี่สิบเอ็ด กันยายนตอนบ่ายสามเศษครับคุณผู้ชมในพื้นที่ตำบลเสม็ดที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์
ท่านกำนันศรีสมพรยังเล่าต่อตอนนั้นเนี่ยผมขับรถไปธุระในเมือง
ในเมืองบุรีรำกับเมียแล้วไปเจอรถตู้คันนี้ขับอยู่ด้านหน้า
โอ้โหสายกลัวน่ากลัว ผมขับไปก็ลุ้นไปลุ้นไปตลอดทางเลย
ยิ่งเห็นว่าเป็นรถหน่วยงานราชการเนี่ยยิ่งดูแล้วไม่เหมาะสมก็เลยเอามาโพสต์ไว้
อยากจะฝากไปถึงต้นสังกัดให้ตรวจสอบและตักเตือนครับมีความคืบหน้าคุณผู้ชมฮะ โอ้ค่ะ
คือชื่อสำนักงานที่มันติดอยู่ที่รถตู้นะ อืม
เป็นรถตู้ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ค่ะ
ก็ร้อนถึงรองศึกษาธิการจังหวัดบุรีรำอย่างท่านรองธีรพัฒน์ออกมาชี้แจงว่า
ว่าไงคะ เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรอ๋อที่รถตู้มันส่ายไปส่ายมาเนี่ยคุณน้ำแข็ง
ช่วงล่างรถมีปัญหา อืม เป็นที่ช่วงล่างของรถมีปัญหา อ๋อเป็นที่ช่วงล่างเหรอ
คนขับก็เลยบังคับพวงมาลัยไม่ได้ อ่า
ที่เห็นสายไปสายมานี่คือพยายามประคองไว้แล้วนะ
เฮ้ยอย่างนี้แบบอันตรายนะแล้วทำยังไงไปเช็คไปซ่อมไปอะไรหรือยัง
ก็ต้องพยายามประคองเพื่อไปให้ถึงสำนักงานแล้วก็เอารถไปตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ขณะที่คนขับว่ายังไงคนขับรถตู้คันนี้ชื่อพี่สุรชาติครับ
บอกว่า ผมไม่ได้เป็นพนักงานขับรถประจำสำนักงานนะ
แล้วพี่มาขับได้ไงอะ คือในวันนั้นคนขับรถประจำเนี่ย
ติดภารกิจอื่นก็เลยแต่งตั้งให้ผมก็คือสุรชาติ
มาขับชั่วคราว เออ คือเขาเป็นศึกษานิเทศนะ เอ
ที่ขับไปเนี่ยจะพาเจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติราชการ ใช่
ช่วงแรกที่ออกจากสำนักงานผมก็รู้สึกแล้วว่าเออ
รถมันใส่ไปใส่มาเล็กน้อยนะ ทีแรกคิดว่ายางรั่ว
จอดดูยางอ้าวยางก็ปกติดีก็เลยฝืนขับต่อ
แต่รถมันสายหนักขึ้นเรื่อยจนบังคับพวงมาลัยไม่ได้
อย่างไรก็ตามเนี่ยยืนยันว่าผมไม่ได้เมานะ
แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนในวันนั้นเนี่ย
รู้สึกหวาดเสียวไปตามๆ กัน โอ้ โฮ